ขึ้นชื่อว่าเพชรอยู่ที่ไหนก็คือเพชร น้ำ
น้ำงานเสด็จสมเป็นเพชรเข็มขน
เอาละครับกลับมาสนุกสนานกันต่อนะครับกับรายการเพชรดาราประกายเพชร
อย่างที่บอกไปแล้วนะครับผมวันนี้เหล่าเพชรดาราทั้งหกคนนะครับ
จะมาโชว์บทเพลงลูกทุ่งในเครื่องแบบนะครับ
เอ้าเพลงแรกจะเป็นเพลงอะไรนะครับต้องติดตามนะครับ
รับรองคุ้นหูแน่นอนนะครับ
สำหรับท่านที่ชอบลงทะเลเวลาไปทะเลต้องเจอเขา
นี่เขาดูแลน่านน้ำทะเลหลวงให้กับประเทศไทยนะครับ
เพลงทหารเรือมาแล้ว
แม่สาวแก้มเรือ เรือมาแล้ว
อย่าหนีพี่แจ้วไปเลยแม่แก้วสาลิกา
โอ้แม่แก้วสาลิกา
ไม่พบกันมานานแม่ตาหวานอย่าหลบ
พี่จากน้องไปรบ

หน้า ยิ่งคิดถึงหน้า
แบกรักพลางมาเพื่อ
แม่ยอดรักทัพเรือ
เธออย่าเบื่อเลยนะ
พี่กลับมาแล้วเสียงแจ้วแจ้วเรียกเจ้า
แม่ดอกสะเดาพี่ขอให้เจ้าเมตตา
แม่สาวแก้มเรือผ่านเรือมาแล้ว
จะหนีพี่แจ้วไปเลย
แม่แก้วสาลิกา
เอิงเอยโอ้
แม่แก้วสาลิกา
จากน้องไปแรมปีพี่ไปรบเพื่อชาติ
มาเจอน้องตามนัดที่งานวัดดังว่า
พี่ฝันถึงเธออยากพบเจอเธอนั้น
พี่บ่นหาทุกวันใจป่วนปั่นฝันหา
ยิ้มหน่อยเถิดน้องพี่ซื้อของมาให้
แม่ยอดยาใจมารักกันใหม่แก้วตา
แม่สาวแก้มเรือทหารเรือมาแล้ว
อย่าหนีพี่แจ้วไปเลยแม่แก้วสาลิกา
เออเออเอยโอ้
แม่แก้วสาลิกา
พี่พบแต่นงครานโปรดสงสารลูกประดู่
จะบอกน้องให้รู้พี่ไม่เจ้าชู้นี่นา
นักรบคนจนพี่ต้องทนว้าเว
กลับจากท้องทะเลมันว่าเวหนักหนา
แม่สโนบานเช้าน้องคงหนาวเหมือนพี่
แต่งกับลูกนาวีลูกของพี่เหมือนปลา
แม่สาวแก้มเรือทหารเรือมาแล้ว
อย่าหนีพี่แจ้วไปเลยแม่แก้วสาลิกา เอิงเออเออเออเออโอ้แม
แก้วสาริกา ครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับเพลงทหารเรือ
มาแล้วนะครับเป็นเพลงช้าๆสนุกสนุกจังหวะโจ๊ะๆนิดนึงเพลงต่อ
ไปเป็นเพลงที่ขยับจังหวะคลึกคลื้นกันนิดนึงนะครับ
กับเพลงนี้ครับ นักรบนิรนามจากน้องไฮครับผม

เที่ยงคืนถึงเที่ยงวันหนาวร้อนช่างมันปล่อยตะวันจางหาย
ขาดแฟนควง ดวงมันดังเส้นได้ ฉากสุดท้ายตายอย่างนิรนาม
สนามชายแดนสุดแสนกันดารตำรวจทหารอสลูกพ่อสยาม
เล่นกีฬาฆ่าคน จนแทบทุกยาม สนามสงครามผิดกับสนามโลกี
เลือกที่ตายสมชาติชายเชื้อชาติ
ชานขุนเขาและลำธารดังสุสานโลกผี
ลูกผู้ชายตายไม่เคยเลือกที่ฝากจูบนี้ถึงหลุมศพนักรบนิรนาม
ธงไฟเขาท่องไปทุกเขตคาม
นักรบนิรนามแห่งสยามเมืองยิ้ม
หลับกลางดินกินก็ไม่ค่อยอิ่ม
หน้าเปื้อนสนิมดินปืนและความตาย
ก่อนไกลปืนทั้งเที่ยงคืนถึงเที่ยงวัน
หนาวร้อนช่างมันปล่อยสวรรค์จางหาย
ขาดแฟนควง ดวงมันดังเส้นได้
ฉากสุดท้ายตายอย่างนิรนาม
สนามชายแดนสุดแสนกันดาร
ตำรวจทหารอสลูกพ่อสยาม
เล่นกีฬาฆ่าคนจนแทบทุกยาม
สนามสงครามผิดกับสนามโลกี
เลือกที่ตายสมชาติชายเชื้อชาติชาย
ขุนเขาและลำธารดัง

สุดยอดเลยนี่โอ้โห
นักรบนิรนามต้องสูงกันขนาดนี้เลยเหรอครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสองคนเลยนะครับ

เพราะจริงๆเรารุ่นใหม่ๆ

ไม่ชอบพี่ไหมชอบพี่ไหม

ตอนได้รับโจทย์ว่าต้องเป็นนักนักรบนิรนาม

ก็คิดว่าต้องยากแน่เลยอะไรอย่างนี้ค่ะ

ดนตรีบน เวทีแสงสีเสียง ค่ะ
มันไม่ใช่แค่เสียงร้องอย่างเดียวมันต้องหลายๆอย่าง
ชอบชุดด้วย ชุดนี้เป็นชุดที่เราเช่ามานะครับสองร้อยห้าสิบ ค่ะ
บาท ครับผมเพื่อน้องโดยเฉพาะนะครับผม

คอมเมนต์เขาบอกมาเอาเทคนิคมาใช้ไหมครับ
เทคนิคได้ใหม่มาเยอะเลยครับ
ทั้งเรื่องการใส่อารมณ์เพลง

พอเรารู้สึกว่าเราเป็นคนคนนั้นเป็นทหารเรือ

เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับ
ใกล้ลาคอยก่อนนะน้องพี่ ลาผู้ฝึกใจดี คืนท้องที่บ้านนา แฟนคงคอยชะเง้อใจลอยห่วงหา
ทุกคืนเฝ้าฝันทุกวันพร่ำหา
หวังจะได้มาปลอบขวัญ

ปกติน้องเขาหวานอยู่แล้วครับ อ๋อ

ขึ้นชื่อว่า
อยู่ที่ไหนก็คือเพชร